ลุงที่ขับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้ถึงขั้นกับตาย
แล้วก็บอกว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำนะฮะ

นำตัวไปทำแผนชาวบ้านไป
มุงดูเต็มไปหมดเลยอยากจะเห็นหน้าว่าทำทำไม

นายคนนี้คือนายอานุภาพเลิศล่องอายุห้าสิบปี
เป็นผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุฆ่าคุณลุงจำรัฐชิดฉ่างอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคนขับวินในพื้นที่พนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ถูกตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดเกิดเหตุเป็นป่าย่าข้างทางในซอยเปลี่ยวนะครับ
หลังจากตำรวจติดตามจับกลุ่มได้
ขณะที่หลบหนีไปกบดานที่สุรินทร์ตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะครับ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนจุดเดียวก็คือจุดที่พบศพผู้ตาย

ตะโกนด่าทอสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น

ตั้งใจทำงานเป็นที่รักของคนในชุมชน

ว่าจ้างให้ผู้ตายไปส่งของในราคาห้าสิบบาท

เขาเอามือไปเคาะที่หัวผู้ตายแล้วบอกว่า
ผู้ตายก็โกรธสิแล้วก็ไล่ลงจากรถจู่มาด่าว่าไอ้แก่ทำไม
เอามือไปตีหูด้วยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยเอามีดที่เตรียมมาแทงผู้ตายไปหลายครั้ง
ก่อนจะชิงรถป้ายแดงไปแล้วก็เงินสดของผู้ตายหลบหนีไป
ถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าเขาเสียใจนะกับสิ่งที่ทำ
แต่เขาไม่ได้มีการวางแผนมานะแค่อยากได้รถ
แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจแทงถึงขั้นกับให้ตาย

ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากจะทำให้ตายแต่ก็มีมีดที่เตรียมมา

ครั้งทีเดียวจนเขาตายนะครับ
หลังก่อเหตุก็ขับรถไปยังพื้นที่บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา

จะหลบหนีไปอยู่ที่บ้านของเมียที่จังหวัดสุรินทร์
ก่อนจะตามตัวแล้วก็ตำรวจนั้นจับกลุ่มมาได้
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าครอบครัวเริ่มทำใจได้บ้างแล้ว
คืนก่อนวันเกิดเหตุแม่บอกว่า
คือฟังแล้วมันสะดุ้งเหมือนกันนะแม่เล่าให้ฟัง
บอกว่าพ่อสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก

ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
จู่พ่อสะดุ้งขึ้นมาเอาแม่เข้าไปกอด

ซึ่งตัวเองกับครอบครัวก็ขอโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาแล้วกัน
และไม่ขอให้ผู้ต้องหาไปกราบขอโทษขอขมาศพ

ทีแรกก็แค้นเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องอโหสิกรรมไม่งั้นเราก็เราก็ทุกข์อะค่ะ อืมถูก ต้องถ้าไม่ปล่อยวางก็ทุกข์เนาะ อืม จริงนะ
ที่ปล่อยได้ก่อนมันก็โล่งมากกว่า

นันทชาติสุภาพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทร

ผู้ต้องหามีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมมาก

แล้วก็ไม่ได้วางแผนมาก่อนก็ตามแต่ว่าฟังไม่ขึ้น
เพราะว่ามีการเตรียมมีดมา

ก่อนหน้านี้มีการขอเบอร์โทรวิน
ถึงสองคนเพราะว่าเหยื่อรายแรก

ผิดเวลาส่วนคุณลุงที่เสียชีวิตนั้น

ขณะที่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายตำรวจติดตามคืนได้แล้ว

แล้วก็กำลังจะนำออกนอกประเทศไป
เรื่องต้นตำรวจก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ความผิดชิงทรัพย์โดยมีอาวุธมีด
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เพิ่มเติมไหมต้องรอสอบประคำเพิ่มเติม

นั้นไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง